คุณผู้ชมฮะจำสัญลักษณ์ที่เขาทำกันทั่วบ้านทั่วเมืองได้ไหม

แล้วทำแบบนี้ สับมือสามครั้งนะฮะ
แล้วก็รถบรรทุกเขาก็จะบีบแต่แป้นแป้นแป้นแป้นแป้นแป้น

ช่าแตรสามช่าคุณผู้ชมฮะ
กลายเป็นต้นแบบคนทำตามแล้วคนเข้าไปดู
พี่เขาเป็นเก้าล้านสิบล้านคนนะคุณผู้ชมฮะ
แต่เรื่องนี้ก็ต้องออกมาเตือนกันนะครับ

และเด็กไปยืนริมถนน

มันอันตรายนะ เนี่ยอยู่ๆจะพุ่งพรวดออกมา รถจะชนเอา
นี่ฮะแล้วจะมาสับมืออยู่ข้างทางแบบนี้ไม่ได้นะอันนี้ต้องเตือนกันก่อน
ผู้ปกครองต้องบอกน้องหนูเขานะ
เพราะว่าตอนนี้จะมีคลิปที่เด็กเขาออกมายืนกันข้างถนน
แล้วก็มาสับมือแบบนี้กันเยอะเลยนะ
ในคลิปเนี่ยก็เห็นเด็กชายใส่เสื้อแดงวิ่งมาโอ้โหเกือบจะขึ้นถนนนะคุณ
ส่วนกล้องที่ติดอยู่ที่หน้ารถสิบล้อคันนี้ก็บันทึกภาพให้เห็นเลย
คนขับรถสิบล้อเอามาโพสต์ไว้ในโซเชียลบอกว่า
ลูกหลานใครโปรดระมัดระวังดีนะไม่ได้ขับมาเร็วเด็กขอสามช่า
แฮชแท็กอย่าปิดการมองเห็นนะครับ
ชาวเน็ตบอกว่าโอ้โหจากสามชาติเกือบจะเป็นการสวดอภิธรรมสามคืนแล้วคุณนะ
ส่วนชาวเน็ตที่ขับรถสิบล้อเหมือนกันบอกว่าเอาจริงเดี๋ยวนี้เด็กทำกันเยอะ
บ้านไหนอยู่ใกล้ถนนนะเอาดังนั้นผู้ปกครองควรระวังเด็กด้วย
นี่นะครับจากสามช่าเกือบเป็นเปลี่ยนเป็นสามคืนนะแล้ว
คนก็ออกมาให้ข้อมูลไว้บอกว่าเดี๋ยวนี้เด็กทำตามกันเยอะ
ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคุณนะจริงไอ้ทำสัญลักษณ์แบบนี้
แล้วก็เรื่องของการบีบแตรของรถบรรทุกคือเขาเป็นบีบแตรทักทายกัน
เขาบอกเวลาขับรถนานมันเหนื่อยมันล้า
เจอเพื่อนรถบรรทุกก็สร้างความสัมพันธ์บีบแต่แป้นแค่